และกระโดดตบลูกยางไปพร้อมกัน

สิบ ปี ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากเมืองเกาสุง

ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ร่วมส่งแรงใจเชียร์นักตบชายทีมไทย